เริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลโยต้าไทยลีกเมื่อวานนี้นะคะ
สองทีมหัวตารางก็สามารถเก็บชัยชนะได้
โดยเฉพาะเมืองทองค่ะทำให้ทำคะแนนกดดันบุรีรัมยูไนเต็ดจ่าฝูงต่อไปค่ะ
เกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลแล้วนะคะ
ราชนาวีชุดสี่กรมท่าอันดับที่สิบสามค่ะ
เปิดบ้านต้อนรับรองจ่าฝูงเมืองทองยูไนเต็ด นาทีที่ สามสิบห้า จังหวะนี้นะคะ
แฮมเมตตี้ก็ทำให้เมืองทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็นจังหวะทำชิ่งกันนะคะ
ระหว่างไฮเมตี้กับเลนโดอัสซัมเซาแล้วก็เป็นไฮเมตี้ที่ยิงเข้าไปค่ะ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังค่ะ
ราชนาวีมาตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีที่สี่สิบเก้าจากสุทธิพงษ์เหลาพรค่ะ
แต่ว่าในนาทีที่ห้าสิบหกนะคะแฮเมนตี้ค่ะก็เจาะบอลตรงกลางนะคะ
แล้วก็สอดขึ้นไปยิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ให้เมืองทองนำอีกครั้งสองประตูต่อหนึ่ง
และก็เป็นประตูชัยค่ะช่วยให้กินเลนพยองเก็บสามคะแนน
ตอนนี้ก็มีเพิ่มเป็น หกสิบห้า คะแนนนะคะ ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลืออยู่ สาม คะแนนด้วยกัน
แต่ว่าแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ส่วนราชนาวีค่ะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม มี สามสิบสี่ คะแนนค่ะ
อีกคู่นะคะแบงคอกยูเนเต็ดชุดสีแดงดำเปิดบ้านชนะซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการ
ท่ามกลางสายฝนไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ก็ได้ประตูนะคะจากดรากันบอสโควิชนาทีที่ ยี่สิบสาม
จบเกมนี้นะคะแบงคอกมีห้าสิบเก้าคะแนนรั้งอันดับที่สามค่ะ
มาดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะคะสุโขทัยกับบางกอกกลาสเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ